เหลือเวลาอีกปีกว่าถ้าตามรถแมพ
คอสชและรัฐบาลบอกว่าจะมีการเลือกตั้ง
อาจารย์มีชัยก็พูดในธรรมนองเดียวกันว่า
อีกปีกว่า หลังกลางปีหกหนึ่งมีการเลือกตั้ง

ถนนการเมืองมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ
ว่าความเคลื่อนไหวก่อนจะถึงการเลือกตั้ง
พักการเมืองแต่ละพักเตรียมตัวยังไง
จะมีพักเกิดใหม่เกิดขึ้นหรือไม่
แวดวงการเมืองกำลังโฟกัสจับจ้องไปที่คนคนหนึ่งครับ
มีกระแสข่าวว่าเขาอาจจะได้รับมอบหมาย
ให้เป็นผู้นำของพักเพื่อไทย

เขาจะเอาคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรี
อีกกระแสหนึ่งบอกว่าไม่ใช่
ท่านจะตั้งพักของท่านเอง

เป็นแขกเชิญของรายการขีดเส้นใต้วันอาทิตย์ครับ
อดีตผบตรอยู่กับผมครับ

ถ้าเพื่อไทยชนะเขาจะเอา
ตำรวจเอกเสรีเตมีเสรีพิสุทธิ์นี่แหละเป็นนายกได้ยินไหมข่าวนี้ ผมก็เห็นอยู่ในไลน์นะฮะ อยู่ในไลน์ แต่ แต่ แต่ความ จริงผมมี ผม ผมมีพรรคของผมอยู่แล้วนะฮะ มายัง ไง ไม่มี มี ข่าวไหมมี ข่าวไหมอ๋
ไม่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย

ไม่มีคนในพักเพื่อไทยโอ้โหท่านลองไปดูสิ
เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะฮะ เป็นรัฐมนตรีเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ถูกไหมฮะแล้วผมเป็นใครอะผมยังไม่เคยเล่นการเมืองเลย
ยังละอ่อนเหลือเกินถูกไหม นะ อืม
เป็นแค่อดีตผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเท่านั้นเอง
แต่อาจจะมีมองคุณสมบัติว่าคุณเสรีนี่แหละที่จะไปต่อกรกับ อำนาจบางอำนาจได้
ก็ต้องมามาโชว์ตัวไม่มีเขาเลยเหรอ?
ไม่มีฮะแต่ผมเพียงแต่ว่านักสู้อะท่าน ผมสู้มาทั้งชีวิตนะครับอืม
เรียนท่านตรงนะเรียนพี่น้องประชาชนด้วย
ทั้งชีวิตผมต่อสู้หมดนะฮะไม่ว่า
ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับโจรผู้ร้ายผู้มีอิทธิพลนักการเมืองอะไรนะ
เพราะเราปกครองกันด้วยระบบอุปถัมภ์ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นการปกครองบังคับบัญชาอะไรมันก็ใช้ระบบนี้เป็นหลัก
ผมถูกก้าวข้ามถูกริดรอนมาเยอะแยะผมต้องต่อสู้มาตลอด
ทีนี้มาแนวทางตั้งพักเองอันนี้อันนี้ชัดแล้วใช่ไหมครับ

จุดขายของพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

อะไรอีกที่เป็นจุดขายที่จะนำพาพักการเมืองได้
ก็ความเด็ดขาดกล้าหาญและที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงประเทศชาติ
ไปในทางที่พี่น้องประชาชนต้องการนะครับ
เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเกิดความแตกแยกในบ้านเมืองถูกไหมฮะ
เดิมเนี่ยถ้าพูดกันง่ายก็สีแดงสีเหลือง
ใช่ไหมฮะทะเลาะกันไม่จบสักทีนะฮะเพราะว่าไม่ยอมกัน
ทีนี้พอมาช่วงหลังมายึดอำนาจ
ความจริงยึดอำนาจเนี่ยพอเข้ามาแล้วนะฮะควรจะต้องปรองดองให้ได้
แต่นี่สามปีแล้วก็ยังไม่ปรองดองไม่สำเร็จ
และแถมยังฝ่ายยึดอำนาจก็จะกลายเป็นอีกสีหนึ่งอีกนะครับ
เลยกลายเป็นสามฝ่ายสามกกไปแล้ว

ครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนผมตั้งพักเนี่ยนะฮะ

แปลว่าจดทะเบียนก่อนก่อนที่จะมีการยึดอำนาจเหรอ

แต่ตอนนั้นมันมีสองคั่วอำนาจแล้วไงฮะ
อ่าฮะ อืม ฮะ สีแดงสีเหลือง ใช่ไหมฮะ

จะตั้งชื่ออะไรดีใช่ไหมฮะ เขา ฮะ
คนในพรรคก็เสนอชื่อนู้นชื่อนี้อะไรต่างๆมาใช่ไหม อืม

มาจัดการปรองดองสมานฉัน
เพื่อให้นักการเมือง
หรือคนในชาติรักสามัคคีกันได้นะ
ในอดีตมีคนเด่นคนดังหลายคน
ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเยอะแยะไปหมด

ตั้งพักการเมืองก็ไม่ประสบความสำเร็จ

ตั้งพักการเมืองคราวนี้เอาจริงแค่ไหน

เพื่อนเสรีหรือใครมาเป็นทุนยังไงมายังไง
คืออย่างนี้เรียนตรงนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะฮะ
มันจะกลับกลายเป็นการเมืองเก่า
การเมืองเก่าที่จะต้องหาทุนมา
แล้วก็แจกจ่ายผู้ลงสมัครไปซื้อเสียงกัน

นะฮะหาผลประโยชน์ถอนทุนกันอีกนะ

แต่การเมืองใหม่เนี่ยที่รัฐมนูลฉบับนี้
จริงๆแล้วมีทั้งดีทั้งเสียนะฮะ นะ อืม
เสียดีก็ในเรื่องรัฐมนูลเนี่ย
เข้มงวดในการที่จะจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความสุจริตธรรม
แล้วถึงมาโฆษณาว่ารัฐมนูลปราบโกงปราบโกง
เพื่อป้องกันไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงฮะ

ใช่ไหมฮะหัวหน้าพักถูกโดนไปด้วยอะไรต่าง
เพราะฉะนั้นผมว่าจะทำให้การเลือกตั้งในครั้งนี้
การใช้เงินลดน้อยลงนะฮะ
เพราะเดี๋ยวนี้นะใครก็ถ่ายได้
คุณจะไปซ่อนเล่นที่ไหนอะไรต่างๆนะฮะ
เพราะเชื่อมั่นว่ารัฐมนูลใหม่จะทำให้ซื้อเสียงน้อยลง

ผมตั้งมาก่อน ใช่ไหมฮะ ตั้งมาก่อน ตั้งมาก่อน อ่า
แต่ตอนตั้งพักเนี่ยผมก็กะจะเป็นพักเล็กเท่านั้นเอง
กะจะได้สักเจ็ดแปดเสียงบริหารสักกระทรวงหนึ่ง
แบบความคิดเดิมนะฮะ ความคิดเดิมฮะ
สักกระทรวงจะทำให้เป็นตัวอย่างกับนักการเมืองทั่วไป
ทีนี้พอรัฐธรรมนูญ ออกมาแล้วพอเห็นรัฐธรรมนูญแล้ว
คิดอีกแบบหนึ่ง คิดใหญ่ขึ้นคิดใหญ่ขึ้น
ท่านเนี่ยไหมแต่ก่อนเนี่ยเลือกสองเบอร์
เลือกพรรคกับ เลือกสสเขต ฮะ ครับ

เลือกเบอร์เดียวใครได้สอสอก็ได้ไป

พรรคเล็กที่จะรับได้เนี่ย

ต้องส่งหลายเขตสิเอาเงินที่ไหนส่งหลายเขต
หนึ่งคุณจะต้องส่งสส

ถูก เออ ถูกไหมฮะ ถ้าเขตนี้ไม่มี
สสไม่ได้ส่งก็ไม่มีคะแนน

ไอ้สอสอเขตพักอื่นทั่วไปเนี่ย

สมมุติเป็นพักจดที่

แม้กระทั่งเอาพักที่มีสอสอ

ถามว่าเข้ากรุงเทพได้ไหม ไม่ได้ นะฮะถ้าผมจะเอ่ยชื่อพรรคเกือบทุกพรรคจะเข้ากรุงเทพไม่ได้ อืม
เพราะกรุงเทพเนี่ยถูกยึดครองโดยสองพรรคใหญ่มา เพื่อไทยประชาธิปัตย์ใช่ไหม อืมถูก ถูก
แต่ตอนนี้ถามว่าเพื่อไทยตกลงไหมผมบอกตกลงเลยประชาธิปัตย์ตกลงไหมตก
เพราะการกระทำของทั้งสองพรรค แต่ใครจะเอาตรงนี้ได้อะ ลดคะแนนจะลดลง
อันนี้หมายถึงในกรุงเทพใช่ไหม ตอนนั้นที่ลงในลงในกทมถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับเลือกเสียงมาประมาณเท่าไหร่ตอน สองแสน ใช่ ก็สองแสนนะ
สองแสนกว่า ใช่ไหมสองแสนนี่ก็สสสามคนแล้ว ใช่ไหมฮะ
ขนาดตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ กฎกติกาที่มีอยู่ที่ว่าพรรคส่งคนได้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราบุคคลจะไปสู้พรรคได้ไงพรรค มันมีสกสขนะฮะ สู้ไม่ได้
ฉะนั้นสองแสนนี่คะแนน ส่วนตัวแท้ นะมี รัฐมนตรีครับแล้วผมยังถูกหดหายไปด้วย
มองเห็นรัฐธรรมนูญแล้วเอาละเราคิดใหญ่แล้วไม่ใช่คิดเล็กเจ็ดแปด เสียงนะ ใช่ ใช่
แต่ว่าต้องส่งให้เกือบครบทุกเขตนะไม่มีการซื้อเสียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายในการไปส่งลงการพิมพ์โปสเตอร์การอะไรต่ออะไรเนี่ยหลายตังค์อยู่นะ ไหวเหรอ ครับ นะเนี่ย บอก
บอกท่านแล้วนะผมผู้สมัครทุกคนที่มาอยู่กับผมหนึ่ง

คำว่าช่วยตัวเองได้นี่พื้นฐานทั้งหมดคุณต้องช่วยตัวเองได้หมดเลย
นะฮะ นะแล้วเราก็ไม่มีเรื่องการซื้อเสียง อืม
ใช่ไหมเพราะสู้ใครไม่ได้อยู่แล้ว
และผิดกฎหมายด้วยซึ่งคนอย่างผมไม่ทำ
แต่มันจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องโปสเตอร์เรื่องอะไรต่าง
ซึ่งเรามีปัญญาทำให้ สามร้อยห้าสิบ เขตเนี่ยนะฮะ อืม ครับ
แล้วก็ กฎหมายลูกก็จะออกมา
โปสเตอร์ตอนนี้ไม่ได้ทำติดไปเยอะแยะแบบเก่าได้นะ
ก็จะกำหนดขนาดให้กำหนดจำนวนให้อะไรต่าง
แค่นี้เองนะฮะห้ามนอกเหนือมากกว่านั้น

ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นที่ผมกล้าเนี่ยเพราะว่า
อย่างในกรุงเทพเนี่ยผมมองเลย
เฮงซวยที่สุดนะพูดตรงๆผม ก็ได้เจ็ดแสน อืม
นะงวดนี้นะ เพราะสองพรรคต่ำลงงวดนี้นะ
คนที่ไม่เลือกเพื่อไทยยังไงก็ไม่เลือกประชาธิปัตย์
คนที่เลือกประชาธิปัตย์แล้วนะฮะ

เพราะฉะนั้นเจ็ดแสนเนี่ย

ถ้าหนึ่งล้านผมเนี่ยเอาถึงหนึ่งล้านด้วย นะ

และอีกทั้งประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัด
คุณพี่สุภาพคิดว่าผมจะได้เท่าไหร่
แนวทางการเมืองของหัวหน้าพัก
เอาล่ะ อะไรที่เป็นจุดเด่นที่สุด
ถ้าจะไปบอกขายกับประชาชน

อะไรคือจุดเด่นของพรรคเสรีอะไรนะรวมไทย
ตัวบุคคลหัวหน้าพักคนรู้จัก
นโยบายหลักที่สุดคืออะไร?
ประชาชนต้องมีความพร้อมซึ่งปัจจัยสี่

ประชาชนมีอาหารเครื่องนิยมที่อยู่อาศัยยารักษาโรค
แต่ปัจจุบันเป็นไงมีแต่คนยากจนคนมาขึ้นทะเบียนคนจนเยอะแยะนะฮะ
โจรลักวิ่งชิงปล้นเยอะเลย ถูกไหม เพราะว่าไม่มีจะกินใช่ อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปเอาใครเดี๋ยวผมเจอหน้าที่ไหน
ท่านมีงานให้ผมทำบ้างไหม นะ ท่านมีทำงานให้หนูบ้างไหม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะหรือแม้ผมอยู่กับพรรคผู้เพื่อนฝูงนะเช็คเด้งกระนาวหมด
ไม่เคยมีปรากฏมาก่อนอย่างนี้เลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องคนยากคนจนมากเลย
เราจะต้องมีนโยบายที่ประชาชนต้องมีปัจจัยสี่หมดนะ
เมื่อเราเน้นปัจจัยสี่แล้วนะ นะเราจะเห็นได้ว่าเรื่องซื้ออาวุธ นะตัดไปเลย อืม อืม
เรื่องซื้ออาวุธตัดไปเลยไม่ จำเป็นหรอกนะครับ ฮะ
ปัจจัยสี่ประชาชนสำคัญเพราะงบประมาณต่างๆ แล้วก็มาใช้ในเรื่อง ทำไงให้คนนะมี หารนะฮะ อืม อืม
มีเครื่องหุ่มยาสูบแล้วก็เจ็บป่วยรักษาโรงพยาบาล
จุดยืนจะอยู่ตรงไหนเพราะมีคนมองอย่างนี้
หลังการเลือกตั้ง ผู้มีอำนาจที่เป็นอยู่
คงจะเป็นคนกำหนดเกมของการตั้งรัฐบาล
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคราวนี้ก็พอมองเห็นลางๆกันอยู่ว่า
คงจะเป็นรัฐบาลที่ได้ไฟเขียวมาจากผู้มีอำนาจ
พรรคเสรีรวมไทยเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหน
คืออย่างนี้ผมทำอะไรเนี่ยผมขอให้ทำให้ดีที่สุดเป็นพอแล้ว
ส่วนจะเป็นอะไรไหมไม่สำคัญใช่ไหมอย่างผมรับราชการมาเนี่ยนะ

แต่พอโตขึ้นแล้วผู้ใหญ่เห็นแล้วไอ้นี่
อธิบดีตำรวจผบตรนะหลังจากนั้นผมถูกสกัดตลอดเลย
แล้วผมก็สู้นะแต่ผมก็ถึงฝั่งถูกไหม
ในประเด็นที่ถามนี่ก็เหมือนกันนะผมก็ทำพรรคผมให้ดีที่สุดนะ
ให้ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาอะไรต่างเหล่านี้นะฮะ
แฟนส่วนหนึ่งเขาบอกชอบเสรีเตมียเวทเพราะกล้าชนกับทหาร
ผมกล้าชนทุกคนเพราะผมถูกต้องไง
ถ้าเผื่อคนมีแผลข้างหลังนะมันก็จะหน่อมแน้มหน่อมแน้มไม่กล้าสิ

แล้วเรื่องอย่างเงี้ยนะมากกว่านี้อีกเยอะที่ผมโดนนะ เออเออ

ผม กลับเออ จะไปขอบคุณคุณสมัครที่ทำร้ายผมซะด้วยนะ อืมอืม
เท่ากับคุณสมัครตรวจสอบผมหมดแล้ว

เพราะฉะนั้นผมก็สบายแฟร์ไม่เห็นมีปัญหาเลย

คะแนนทหารเขาจะลงให้คุณ เสรีพิสุทธิ์ไหม?

ทหารเนี่ย มันก็มี นิดเดียวนะฮะที่ ได้รับความดีความชอบ
แต่อีกส่วนใหญ่ไม่ได้รับการเจริญเติบโตนะ

เดี๋ยวนโยบายผมเดี๋ยวผมพูดว่าจะไม่พูดนะครับผมขอพูดเลย
สมัครจะชอบนะสักนิดเดียวนโยบายผมผมจะ
ใช่ไหมนะแก้แผนซึ่งคนอื่นทำไม่ได้เลยใช่ไหม
ตอนนี้ก็ยังติดขัดใช่ไหม ด้วยการย้ายกองทัพออกไปอยู่ อืม
นอกกรุงเทพทั้งหมดนะ ด้วย ด้วย การเอา ไหวเหรอไหว เหรอ
ผมชื่อเสรี ผมไม่กล้าทำก็ให้รู้ไปดิ
เออ นะย้ายศูนย์ราชการทั้งหมดไปตั้งศูนย์ราชการที่เพชรบูรณ์ เอ
ทัพบกไปอยู่ลบบุรีนะฮะทัพเรือไปอยู่สัตหีบ
ทัพอากาศทัพอากาศไปอยู่นครสวรรค์
ย้ายพวกนี้ออกไปหมดนะเอาพื้นที่ทหารเนี่ยนะมาทำโรงเรียน
โรงพยาบาลสวนสาธารณะ อีกส่วนหนึ่งนะครับอืม
เอามาให้ประชาชนเช่า สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี แล้ว เอาเงินพวกนี้มาลงทุนนะอืม
รับรองกรุงเทพหลวมหมด การจราจรไม่ติดขัดแน่
นี่ต้องเป็นนายกนะถึงจะต้องทำ ไม่รู้
นโยบายไง แล้วก็ทำไมอะเขาเขาบอกให้พรรคการเมืองประกาศ นโยบาย
คนเป็นนายกด้วยใช่ไหม แล้วพรรคผมผมไม่ประกาศตัวผมเป็นนายกเหรอ อ่า เออเออเอา
ผมก็ต้องประกาศเป็นนายกประชาชนอยากได้นายกชื่อเสรีพิสุทธิ์ไหม
แต่อยากก็เอาเลย แล้วผมจะทำอย่างนี้ให้ ดู อ่า
เอาล่ะพักไว้ก่อน ถ้ามาถ้ามาเจอเสรีพิสุทธิ์ไม่ ถามเรื่องปฏิรูปตำรวจ ไม่ได้ ชอบไหมอย่างเงี้ย ฮะ ฮะ
เดี๋ยวขอพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ ครับ
เรื่องปฏิรูปตำรวจรัฐธรรมนูลเขียนไว้แล้วก็เอามา
คณะกรรมการปฏิรูปเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแล้วล่ะ
เรื่องหลักๆนะ การแต่งตั้งโยกย้ายจะต้องไม่มีการซื้อขายตำแหน่งไปคิดกัน
สองอำนาจการสอบสวนผิดผิดถูกถูกทุกวันนี้
สั่งซ้ายหันขวาหันคนดีอยู่ในอยู่ในคุกคนผิดอยู่นอกคุกเยอะแยะ

ในฐานะที่เคยเป็นผอบอตรมาก่อน
ทำยังไงให้ตำรวจรอดพ้นจากเงื้อมมือการเมือง
เพราะคุณเจอการเมืองมาแล้วนี่ท่านเจอมาแล้ว
มีสูตรไหนที่จะทำให้ตำรวจไม่ต้องตกอยู่ในเงื้อมือการเมือง
หมายความท่านสุชาติจะถามเรื่องปฏิรูปตำรวจ
หรือถามเรื่องจะให้ตำรวจพ้นจากการเมือง

ให้ตำรวจพ้นจากการเมืองใช่ไหมฮะเอาล่ะ
นายกรรมตรียังมีอำนาจแต่งตั้งคัดเลือก

นายก สามารถย้ายข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมไปสำนักนายกรัฐมนตรีได้
เพราะฉะนั้นแค่นี้เอาเอาหัวไว้ตำแหน่งเดียวมันก็ตกอยู่ใต้การเมืองแล้ว

เพราะคนอื่นไม่กล้าฟ้องเนี่ยใช่ไหม

ทีนี้พอมายุคคอสช ก็ไม่ได้เปลี่ยนนิดหน่อยเองแต่ก็เหมือนเดิม
ก็นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตลเหมือนเดิมใช่
แล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ การแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คัดเลือกรองผู้จัดการตำรวจหรือเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะ เสนอนายกนะ อ่า
เพื่อนำความกราบบังคมทูลอันนี้

รอดการเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะรอดได้หรือ
นายกประยุทธ์คุณสุจริตนะคุณอยากให้ตำรวจดีอย่างที่คุณว่าเนี่ยนะฮะ

คือคุณไม่เป็นประธานกตล.
เข้าใจไหมคุณไม่ต้องมาแต่งตั้งตำรวจนะ
คุณให้มีคณะกรรมการ ข้าราชการตำรวจ
เหมือนเดิมเลยแต่ที่มาของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจเนี่ยนะฮะ
ตัวประธานกตลเนี่ยนะฮะ ก็ขอให้มาจาก อ่า

ให้ข้าราชการตำรวจนะฮะ จะระดับ อืม
ประเทศก็เลือกขึ้นมาก็แล้วกันนะฮะคือถ้าผู้บัญชาการตำรวจอดีตคนไหนนะฮะต้องการจะเป็นเพราะเพราะประธานมันควรจะต้องอาวุโสกว่าผ บใช่ไหมฮะเ พราะฉะนั้นไปเอาใครมาก็ไม่รู้มันก็ไม่นั่น แต่ต้องเอา อดีตอืมถูกถูก เรื่องใหญ่ คือการซื้อขายตำแหน่ง

ร้ายเลวทรามทั้งหลายทั้งปวงตอนซื้อตำแหน่งแล้วไปถอนทุนกันนี่แหละ
ตอนที่เป็นผบตรแก้ได้ไหม?
สบายมากเลยท่านผมเนี่ยนะเป็นผบตรนะฮะ
ผมยังไม่เคยเห็นหน้าท่านสุริยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีขณะนั้นเลย
ผมมาตามสถานการณ์เพราะว่ามัน มีการเผาบ้านเผาเมืองเผาโรงเรียนเผาอะไรต่างๆ อืมฮะ
พบก่อนผมเนี่ยไม่สามารถรักษาสถานการณ์ได้ ท่านสุริยุทธ์ตั้งผมทันทีเลย

รู้สิใช่ไหม ถ้าสมมุติระดับผู้บัญชาการเขาเอามาแล้วเขาส่งชื่อมาให้ท่าน
ก็บอกอันนี้มาตามอาวุโสตามความเหมาะสมแล้วท่านจะรู้ไหมว่า
ชื่อที่ส่งมาคนนี้เป็นผู้การที่นี่คนนี้เป็นภูมิกับที่นี่

คือพอระดับผู้การขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีคำการคัดเลือกจากต่อรอแล้ว
ไม่เกี่ยวกับผู้บัญชาการแล้วนะฮะแต่ระดับรองผู้บัญชาการขึ้นไป
แต่เราจะต้องคำนึงถึงนี่คือกฎเราถึงคำนึงถึงวิธีปฏิบัติด้วย นะฮะ วิธี เออเออเออ
อยากได้คนเป็นรองผู้กำกับ คนเป็นรองผู้ เป็นผู้ กำกับเป็นอยู่ในพื้นที่อำนวย ความสะดวกตัวเองใช่ไหมเป็น พรรคพวกอะ เออ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะขอมาที่นายก

พอขอจะมาที่นายกปุ๊บเนี่ยนะก็มันจะบอกตรงมันจะมีข้อตกลงกัน
ว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ฝ่ายการเมือง ห้าสิบ ตำรวจ ห้า
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถึงเวลาทางรัฐบาลก็จะส่งชื่อมา
กระดาษเปล่าอย่างนี้ไม่มีเซ็นชื่อหรอกใครดำรงตำแหน่งไหนอะไรต่าง
แต่ตรงนี้นะไอ้พวกนี้นักการเมืองมันก็ไม่ได้ซื้อขายกันหรอก

เดี๋ยวทีละขั้นเนี่ย ทีนี้พอมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยส่งให้ ตลอ. เออเออ อืม
ต่อรอก็ต้องส่งไปให้จัดตามนี้ใช่ไหมฮะส่วนอีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ก็เป็นอำนาจของพบกับผู้บัญชาการ

ใช่ไหมฮะใช่ไหมเพราะคนก็ต้องมีขอผอบอมามั่ง
รองพบก็อยากขอแต่งตั้งลูกน้องตัวเองนะ
ผู้ช่วยก็ขอแต่งตั้งมาแล้วไม่จัดให้
เราลูกน้องรองลูกน้องผู้ช่วยมันก็ไม่ได้เป็น

โครงสร้างถ้าเอาตำรวจไปไว้ ต่างจังหวัด
อย่างที่นายกต้องการเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้ไหม คือ

เพราะพวกนี้นะถ้าจะเอาต่างจังหวัดนะ
เราเป็นรัฐเราเป็นรัฐเดี่ยวไม่เหมือนสหรัฐ
สหรัฐเนี่ยรัฐเดียวเขายังใหญ่กว่าประเทศไทย
เพราะฉะนั้นเขาจะปกครองรัฐเดี่ยวแบบเรา
ปกครองไม่ได้เขาจึงต้องแบ่งเป็นรัฐรัฐรัฐ
แล้วก็ตำรวจก็ขึ้นกับผู้ว่ามลรัฐ

ของเราประเทศเดียวเนี่ยนะกรุงเทพก็แค่นี้
นครปฐมราชบุรีเพชรบุรีปฐุมธานีอะไร
แค่นี้นะครับเอาตำรวจไปขึ้นกับจังหวัดนะครับ
ผมถามประการแรก จังหวัดมีเงินเดือนให้ตำรวจไหม
มีค่าใช้จ่ายให้ตำรวจไหมเจ๊งแล้วนะครับ
เครื่องไม้เครื่องมือตอนนี้นะเราเมื่อเป็นศูนย์รวม
เรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะเครื่องทางวิทยาศาสตร์ทางอะไรต่าง
แล้วแต่นะเป็นศูนย์รวมอยู่ถูกไหม เครื่องเดียวสองเครื่องพอละ
แต่ถ้าพอแยกพื้นที่ไปอยู่ผู้ว่าต่างคนต่างซื้อต่างคนต่างทำนะ
มีใช่ไหมเดี๋ยวนี้ส่วนกลางก็ทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้
ฉะนั้นโครงสร้างเอาตำรวจไปไว้จังหวัดเนี่ยเลิกเลิกเลิกคิด เลิกคิด
เลิกคิดแล้วก็เหลือแต่ว่า

บางคนว่าเออแล้วกระทรวงยุติธรรมกับมหาดไทยต่างกันตรงไหน

แล้วในความคิดของเสรีพิสุทธิ์เนี่ยควรจะเป็นยังไง
คือทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่า
ผมพูดตรงตอนนี้รัฐบาลยังไม่เข้าใจว่าคำปฏิรูป

ผมอธิบายสั้นเป็นรูปเนี่ยมันต้องรูปสองอย่าง

ไอ้ที่ว่าตำรวจจะไปอยู่ที่ไหนที่ไหนเป็นเรื่องระบบ

นี่ผมถามท่านสุภาพเลยนะนะ
ถ้าคนไม่ดีระบบดี

ต้องไปหาเงินมาส่งนายถึงจะได้ดี

คือคืออย่างนี้เขา เขาเขาไม่รู้จักอดทนเอง อ่า
อย่างผมเนี่ยผมก็ต่อสู้มาตลอด

ซึ่งเป็นแดนธุรกันดาลนะ
ตอนนั้นผมต่อสู้ผลงานมากมายเลย

เสรีไปเป็นสารวัตรใหญ่เมืองขอนแก่นนะครับ

ถ้าไปเมืองขอนแก่นผมก็ต้องไปเหมือนตำรวจอื่นเขา

แล้วก็ส่งสวยหาเงินให้นายอะไรอย่างนี้

จะเป็นได้สักกี่คนล่ะที่เป็นอย่างท่าน
ก็เพราะว่าต้องไปโทษตัวบุคคลกันแล้วนะฮะ
โทษระบบก็แล้วนะฮะมันเป็นอย่างนั้นนะ
แล้วลองดูดิเวลาผมปกครองคน
คนนะผมนะ ได้รับเหรียญรามาธิบดีลูกน้องผมก็ได้
ผมได้รับรางวัลไทยตัวอย่างคุณอดุลแสงที่เก้าที่เป็นรัฐมนตรีตอนนี้ก็ได้
ผมมีลูกน้องในสายของผมนะและรางวัลคนไทยตัวอย่างถึงสี่คน
แล้วคนไทยตัวอย่างไม่ได้แข่งขันคัดเลือกเฉพาะตำรวจนะ
คัดเลือกกับข้าราชการทุกอาชีพประชาชนทั้งหมด อืม
คนในสายผมนะขึ้นได้รางวัลคนไทยตัวอย่างสี่คน
ผมได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นของชาติ เป็นผมสามารถปกครองได้ เอาละ
สุดท้ายผมเริ่มต้นที่การเมือง
ท่านก็ประกาศตั้งพักการเมืองมาแล้วปีกรองเริ่มแล้วคราวนี้
ถ้าจะถามว่า เสรีเตมียเวท
มั่นใจกับความดีความงามที่เคยทำมาอดีต
แล้วความดีความงามนี้ จะเป็นอานิสงส์ ที่จะไปทำงานการเมืองเนี่ย
อะไรที่มั่นใจที่สุด นะฮะ มั่นใจอะไรมากที่สุด
ดูจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ผมมั่นใจนะครับ
ว่าอย่างต่ำเนี่ยนะผมต้องได้ห้าล้านเสียงนะครับ
ประมาณกี่คนตั้งเป้าสสไว้ประมาณกี่คนตอนนี้
ห้าล้านเสียงก็เจ็ดสิบคนแล้ว

แต่ผมเมื่อสัมภาษณ์ผมก่อนหน้านี้นะ
ผมขอไว้เลยร้อยนะสิบล้านเสียงเท่ากับร้อยกว่าคนแล้วนะฮะ
เพราะอะไรเพราะถ้ามีคนมาสมัครเนี่ยนะ
ผมมีคะแนนทุกเขต นะครับ นะบวกบวกบวกรวมกันเนี่ยมันได้หมดนะ ครับฮะ ครับ
เอาละ นี่คือ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับไม่ต้องห่วงเลย
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยขอให้โชคดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณมากครับอาเสรีกับผมลาไปก่อนนะฮะ